ส่วนเรื่องของการแชร์ข่าวปลอมข่าวมั่วเนี่ย
ก็เป็นการสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเหมือนกัน
โดยเฉพาะช่วงนี้ไวรัสโคโรนา
เป็นที่ตื่นตระหนกตกใจนะเอาพูดตรง
เพราะหลายคนก็กลัวว่ามันจะเกิดระบาดในเมืองไทย

เองก็ย้ำว่ามีมาตรการดูแลควบคุมไม่มีการระบาดแน่
แต่คุณผู้ชมเรื่องของการเผยแพร่คลิปต่างมันก็ระบาดไปในโลกโซเชียลไงคะ
มีหลายข่าวที่ไม่เป็นเรื่องจริงเดี๋ยวเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน
ไปดูคลิปหนึ่งที่มีการแชร์กันในหมู่ชาวเน็ต
เป็นภาพผู้ชายคนนี้นอนสั่นอยู่บนเตียงเนี่ยนะคะ
สภาพเหมือนกับว่าป่วยหนัก

หลายคนนะที่อยู่แวดล้อมก็สวมหน้ากากอนามัย

ผู้ที่แชร์คลิปนี้เขาบอกว่าเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนา
ซึ่งเป็นศูนย์กลางการระบาดด้วย
แต่ล่าสุดค่ะทางเดลิเมลนั้นได้ออกมายืนยันแล้วว่าคลิปที่เห็นเนี่ย
จัดฉากขึ้นมา โอ้ยแบบนี้สร้างความตื่นตกใจให้กับคนที่เห็นนะ ไม่ ครับ อืม

ส่วนอีกคลิปหนึ่งคนก็แห่แชร์เหมือนกัน
เป็นคลิปที่ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ดีแล้วก็ล้มฟุบลงกับพื้น

ใช่มีบ่อยเลยนะเขาบอกว่าในคลิปนะ
เขาบอกว่าเป็นคนที่ติดเชื้อโคโรนาเหมือนกัน
ทางการก็ระบุเหมือนกันว่าโอ๊ยอันนี้ก็ปลอม
อย่าไปเชื่ออย่าไปแชร์ไม่จริงนะคะอย่าเอามาผูกใส่กัน
การแชร์คลิปเนี่ยทำให้หลายคนเกิดความหวาดกลัวขึ้น มา ใช่
ขณะที่ทางการจีนก็ถูกกล่าวหานะคะว่า
ิดเบือนปกปิดข่าวการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือเปล่า
รวมถึงเรื่องตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ความจริงสูงถึง เก้าหมื่น คน
แต่ทางการจีนออกมาตอบโต้ว่าไม่ได้ปกปิดอะไร
แล้วก็ปฏิบัติตามหลักการความโปร่งใสทุกขั้นตอนนะคะ
โดยทางการจีนออกมายืนยันนะคะว่าคลิปที่แชร์กันหลายคลิปนั้นเป็นคลิปปลอม

ตอนนี้ทางการจีนมีคำสั่งให้ลบคลิปดังกล่าวแล้ว
แล้วก็เร่งหาต้นต่อคนที่สร้างเรื่องนี้โดยด่วน
เพราะแน่นอนล่ะค่ะมันสร้างความหวาดกลัวให้กับประชาชน
สร้างความตื่นตกใจไม่ใช่แค่คนจีนที่ดูคลิป
คนประเทศอื่นทั่วโลกก็เฝ้าระวังแล้วก็เห็นแบบนี้ก็ตกใจ
เพราะฉะนั้นเช็คก่อนนะว่าข่าวนั้นจริงหรือมั่วนะคะ
ดูข้อมูลจากทางการของประเทศนั้นเป็นหลักเลย